สวัสดีค่ะวันเสาร์แล้วนะคะแต่ว่ายังไม่หยุดที่จะต้องรายงานสภาพอากาศให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกัน
โดยเฉพาะช่วงนี้ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนอากาศหนาวอากาศเย็นเลยนะคะ
โดยเฉพาะยอดดอยหรือยอดภูบางพื้นที่นั้นเกิดน้ำค้างแข็งแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
มองดูแล้วมันก็เป็นภาพที่เกิดความสวยงามดีเหมือนกันแต่ถ้าใครอยู่พื้นที่แบบนั้นมากเนี่ยก็ระวังเจ็บป่วยไม่สบายได้
เพราะว่าอากาศมีความชื้นอากาศมีความเย็นถ้าหากเราไม่มีภูมิต้านทานมากพอก็อาจจะเป็นไข้ไม่สบายกันได้นะคะ
ปัจจัยอากาศเกิดจากอะไรกันบ้างเรามาดูกันหน่อยว่าลักษณะอากาศเป็นอย่างไร
แน่นอนนะคะในระยะนี้ยังคงมีมวลความเย็นนะคะอากาศเย็นจากจีนแผ่ลงมาปกคลุมตอนบนของประเทศไทยทั้งเหนือแล้วก็ทั้งอีสานตอนบนอยู่นะคะ
ก็ส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวล่ะค่ะคุณผู้ชมมีอากาศเย็นมีอากาศหนาวรวมถึงหนาวจัดบริเวณยอดดอยยอดภูนะคะ
สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังก็คือเรื่องของหมอกที่จะเกิดขึ้นรวมถึงสภาพอากาศที่แปรปรวนเช้าเช้านี้อาจจะเย็นเที่ยงมานี้อาจจะร้อนด้วยเหมือนกัน
ขณะที่ภาคใต้ก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องฝนค่ะมีฝนตกลงมาชุกเลยนะคะบริเวณภาคใต้ตอนล่างนับแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมานะคะ
ส่วนฝั่งอันดามันก็กระบีตรังสตูนก็มีโอกาสเกิดฝนหนักอยู่เช่นเดียวกัน
คลื่นจะสูงประมาณหนึ่งถึงสามเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองก็จะมีโอกาสเกิดคลื่นได้ถึงสามเมตรทีเดียวนะคะ
นี่ก็เป็นการคาดการณ์จากโมเดลจำลองอากาศพื้นที่สีฟ้านี่คือคลื่นไม่สูงมากนักประมาณสักหนึ่งเมตรนะคะหรือไม่เกินหนึ่งเมตรนะคะ
แต่ว่าสภาพอากาศนี้จะแปรเปลี่ยนไปเรื่อย
วันอาทิตย์นะคะดูเหมือนว่าสภาพของคลื่นลมในทะเลนั้นจะดีขึ้น
ส่วนใครที่คิดว่าภาคใต้ช่วงนี้ฝนยังไม่ไปเที่ยวขอไปภาคเหนือแล้วกันไปเที่ยวไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นกัน
เพราะอย่างที่เตือนไปว่าช่วงนี้ภาคเหนือเย็นเหลือเกินแล้วเราจะเลือก
เรามีข้อมูลสั้นง่ายให้คุณผู้ชมได้เป็นข้อมูลในการพิจารณา
ถ้าเลือกผ้าขนแกะนะคะอาจจะมีราคาสูง
น่อยแต่คุณสมบัตินั่นคือซับความชื้นได้ดี
เหงื่อออกก็ซับไว้ได้ดีนะคะแห้งเร็วไม่เก็บกลิ่นอับด้วย
แต่ข้อเสียคือลักษณะของเส้นใหญ่ผ้าอาจจะมีความหยาบใส่แล้วอาจจะระคายเคือง
ส่วนผ้าใยสังเคราะห์นะคะข้อดีคือราคาถูกหาซื้อได้ง่ายนะคะ
แล้วมันก็เก็บกลิ่นไม่ดีไม่พึงประสงค์แบบนี้ก็ต้องซักทำความสะอาด
เช่นนั้นก็อาจจะทำให้เกิดเชื้อราแล้วก็ทำให้เกิดการระคายเคือง

ส่วนผ้าไฟนะคะข้อดีก็คือเส้นใยธรรมชาติจะแน่นถี่
เหมาะสำหรับใช้เป็นเสื้อนอกเอาไว้คลุม

เพราะว่ามันระบายอากาศค่ะ

ยังไงก็แล้วแต่รักษาสุขภาพให้ดีกันด้วยค่ะ